อันนี้มีคนไปให้ข่าวผิดแต่เรื่องของเราคือเรื่องของคุณแม่
คุณแม่เนี่ยมีอาการป่วยแล้วก็ป่วยมากเลย
เวลาออกไปจะไปหาหมอเนี่ยกึ่งกลางถนนแล้วยังจอดอยู่อย่างเงี้ย
ไปไม่ได้เลยนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาทำตลาดกันบนท้องถนนนะฮะ
ขายของกันจอดรถกันคุณต้องไปดูภาพของปีสองห้าห้าสอง
เป็นเหตุการณ์ทำตลาดที่รุนแรงมากแล้วก็คุณแม่เราป่วยหนัก
ต้องย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาล ไปอยู่ประจำแล้วก็จน
บางครั้งเราต้องเอากลับมาเพราะอยู่โรงพยาบาลนานเกินไป
คุณหมอก็ต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนสถานที่บ้างเราก็มา
แต่เราก็ไม่อยากให้เปลี่ยนเราก็บอกคุณหมอว่าต้องให้
อยู่ต่ออีกเพราะว่าเราลำบากอะเพราะเราทำอะไรไม่เป็น
เวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายเราโกรธมากนะ
แล้วก็มีครอบครัวอื่นที่เขาสูญเสียคุณพ่อ แล้วก็อย่างบางจุดของด้านหลังของ
หมู่บ้านมีเด็กถูกรถชนตายนะคะแล้วก็มีอีกลายหนึ่งที่เสีย
ชีวิตระหว่างทางของหมู่บ้านเพราะจะออกไปพบหมอไม่ทัน
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในรถซึ่งเป็นคนในครอบครัวต้องลงไปกราบที่ถนน
เห็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังขอทางขอทางเพื่อที่จะให้รถที่ติดเนี่ย
ขยับให้คนไข้ออกก็ยังไม่ทันเลย